ไปต่อกันที่โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ก็นำลูกทีมลงฝึกซ้อมในช่วงเช้าใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งด้วยกันค่ะ
ก็มีการเล่นเกมสองบอลนะคะต่อด้วยการเสิร์ฟกับรับเสิร์ฟ
รวมถึงติวเข้มสามผู้เล่นบอลเร็วค่ะไม่ว่าจะเป็นทัศน์ดาวนึกแจ้ง
วัชริยานนท์แจ่มแล้วก็ทิชากรบุญเลิศ
ซึ่งโค้ชด่วนก็บอกนะคะว่าต้องการที่จะสร้างความแน่นอนเรื่องของการรับเสิร์ฟ
ถ้าสามารถรับเสิร์ฟได้ดีก็จะทำให้เล่นในรูปแบบของไทยได้ค่ะ
ซึ่งเกมกับนิวซีแลนด์จะไม่ประมาทนะคะต้องเล่นเต็มที่
เพราะว่านิวซีแลนด์เองก็มีความกระหายในการเล่น
รวมถึงเป็นการเรียกความมั่นใจแล้วก็เตรียมทักษะต่างให้สมบูรณ์
ก่อนที่จะลงแข่งขันในรอบที่สองต่อไปค่ะ
เย็นวันนี้นะคะก็ห้ามพลาดศึกวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะคะ
ตบลูกยางสาวไทยจะเจอกับนิวซีแลนด์
เป็นการแข่งขันเกมที่สองของนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ
แข่งขันเวลา สี่โมงสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด